เราจะทำให้สาวโสดได้พบกับ
หนุ่มโสดที่ใช่แบบที่รายการอื่น

รายการนี้เป็นรายการหาคู่
รายการแรกและรายการเดียวบนโลกใบนี้

ที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตา

ถ้าคุณต้องเลือกใครสักคนเนี่ย
จะเชื่อเสียงหัวใจของคุณ
หรือคุณจะเชื่อดวงชะตาฟ้าลิขิตของคุณ

ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเกิดวันที่ ยี่สิบ ครับ

ความสุนทรีในชีวิต เขา ชอบแบบ อ๋ อวันนี้ สุนทรีอันนี้ เป็นสิ่งสำคัญมาก สำคัญมาก
รายการของเราเนี่ยนะครับเราสร้างมันขึ้นมาเพื่อสาวโสดที่จะมาตามหาหนุ่มที่ใช่นะ ฮะเราจะมีหนุ่มให้เลือกกันทั้ง ครับ อะ

ขอต้อนรับแจ็คแฟนฉันและคุณจีน่า
สวัสดีครับพี่วิลลี่สวัสดีครับ ติ๊ก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยมาก นี่ เชิญ นั่งครับเชิญนั่งครับ

ผมพูดตรงนะตอนจีน่าเดินมานะ

งาม
และมีจูงเฟรนช์บูลด็อกมาด้วย

เพชรบูลด็อกหรือสัมภเวสี

ใครจะเข้ามาผู้ชายต้องตลกก่อนนะ

ตัวเป็นหญิง อาจารย์ติ๊กเนี่ยเขาเหมาะกับวันอะไร เขาเหมาะคนเกิดวันศุกร์ วัน
วันศุกร์เนี่ยพวกศิลปะศิลปินพวก artist

แต่งตัวเซอร์บ้าๆบอๆนะเขาชอบ
โอ้โห โดนสเปค

แต่งตัวเซอร์บ้าๆบอๆนะเขาชอบ

เล่นให้ชงอาจารย์เองแล้ว

เราต้องหาผู้ชายดีๆให้เขา

ขอเชิญพบกับสาวโสดประจำสัปดาห์นี้
โอ้โห
แม่รู้สึกว่าวันนี้ดวงสมพงษ์จริง

ผมว่าวันนี้ไม่ต้องเอาใครมาดีกว่าฮะ

รบกวนช่วยแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ

พิญญดาภูชิตนันท์ค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนภาษาไทยแล้วก็เป็นนักร้องด้วยค่ะ
ถ้าอยากได้ความรู้ให้ไปหาคุณครู แต่ถ้ามาหาหนูได้ทั้งครูได้ทั้งแฟนนะคะ
เอ้ยโอ้โหเฮ้ย

อยากจะเรียน หนังสือ อยากจะเรียนหนังสือมากเลย
ต้องถามก่อนว่าเป็นครูสอนอยู่ที่ไหนครับ

อ่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการติวนักเรียนสอบเข้าในสิบสอบเข้าจ่านักเรียนจ่า
แล้วก็ ปัจจุบันก็กำลังรอคำสั่งปฏิบัติหน้าที่นายทหารชั้นสัญญาบัตร อ๋อ
เป็นตำแหน่งอาจารย์ที่โรงเรียนจ่าอากาศค่ะ อ๋อ

คุณเป็น คุณเป็นทหารอากาศเหรอ? ทำอากาศ

วันนี้มาในรายการดวงสมพงษ์เนี่ยนะครับ
ผมขออนุญาตถามนิดนึงว่า
สเปคของผู้ชายที่คุณอยากได้เป็นอย่างไร

แคร์ชอบผู้ชายที่อายุมากกว่า

ผู้ชายที่อายุ มากกว่า เราอายุ มากเพราะอะไรครับมากกว่าใช่ค่ะ
เพราะว่าชอบคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ ชอบผู้ชายที่ดูอบอุ่น

วันนี้ดวงสมพงษ์เนี่ยมันต้องถามว่าผู้หญิงเนี่ยเชื่อเรื่องดวงไหม

นอกเหนือจากนี้คือคุณแม่แคร์เป็นหมอดูด้วย

แต่ ว่าคุณแม่จะดูเป็นโหราศาสตร์ค่ะที่เอาวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดให้ดูยังไง

อ๋อโอเค ดูแบบนั้น
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วผู้ชายที่ผ่านมาในชีวิตของเรา
เราเคยแอบไปให้แม่ ดูไหม ดูไหม

เคย แล้วแม่บอกเลยว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงแล้วมัน เป็นจริงไหม เคย แม่บอกเลยป่ะอย่างนั้นเลยป่ะ คือคุณแม่ไม่ได้บอกขนาดนั้นแต่ว่าเขาจะโดยส่วนใหญ่อะเขาจะทักมากกว่าแบบเฮ้ยเออเดี๋ยวช่วงเนี้ยจะเจอคนเข้ามานะจะเป็นสมมุติว่า อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า เป็นอาจจะเป็นผู้ชายหรือว่าช่วงนี้จะมีผู้ชายมีตำหนิเข้ามา อ๋อ อืม

ช่วงนี้จะมีคนที่มีแฟนแล้วเข้ามา อันนี้คุณ แม่ก็ ทัก ใช่ค่ะ ใช่ ช่วงนี้คุณ แม่ก็ทักมาเหมือนกันว่า อ๋อ คุณแม่จะบอก จะคอยเตือน ตลอดเวลา

คุณแม่พูดไว้แล้วนะครับว่าวันนี้จะเจอคนดีคุณแม่

พวกคุณมีหน้าที่เป็นเพื่อนเขา
ช่วยสแกนช่วยดูทุกอย่าง

เชิญไปนั่งระหว่างเพื่อนทั้งสองคนได้เลยครับ

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้งสี่คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน

ผมมีผู้ชายสี่คนมาให้คุณ
ในวันนี้คัดกรองมาอย่างดีที่สุดเลย

คนแรกเนี่ยนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่า
มีอาชีพเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน
อายุก็เหมาะกับคุณเหลือเกินเพราะคุณชอบผู้ชายที่อายุมากกว่า

คนนี้ที่เชิญมามั่นคงแน่นอน
เจ็ด เอาแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับหนุ่มคนแรกของเรานะครับ
ขอต้อนรับคุณโน

ตอนนี้ผมทำงานเกี่ยวกับที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ

ไปคุยกับเขาไปให้คำแนะนำเขาเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน
แล้วก็การโอนย้ายความเสี่ยงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนเวลาว่างๆก็ชอบออกกำลังกาย
ก็จะวิ่งวันละสิบโลแล้วเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้สถานภาพผมโสดมาก็น่าจะเกือบเกือบสองปีแล้วครับ
ที่ยังโสดอยู่ก็เพราะว่ายังไม่เจอคนที่คนที่เราถูกใจมั้ง
อยากเจอใครที่แบบคบแล้วคบเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนต่อไปก็ตั้งใจว่าถ้าครบเลยคือ

ก็เลยแบบว่าขออนุญาตดูนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
ว่าทัศนคติอะไรเข้ากันไหมครับ
ฝากถึงคุณผู้หญิงที่ดูวิทยาของผมอยู่นะครับ
ถ้าอยากได้ความรักที่จริงจังและจริงใจ

อันนี้ดีมาก เอาล่ะ ครับ เอาล่ะ คุยกับคุณนพนิดนึง

มีเท่าไหร่ หน้า วิว หมื่นหนึ่ง สมมติ หมื่น หนึ่งกลับถึงบ้าน

อันนี้เป็นการลงทุนที่ถูกต้องไหมครับ

ผู้ชายมีรายได้มากๆเนี่ยจะเกิดความฮึกเหิม

มันจะไปผิดตรงไหนที่ซื้อปลาตัวละร้อยสองร้อย

ร้อย เอง แต่ เราเพิ่งซื้อปลาให้ผู้หญิงไปนี่

มึงรู้เรื่องนี้เหรอ รู้ดิ

ตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเราลุยกันต่อ
คุณมีสิทธิ์พูดกับคุณแครอท

ก็ตั้งแต่ผมเห็นคุณแครอทนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ

คนที่สองของเรานี่นะครับคัดมาเหมือนกัน

เป็นไงฮะคราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความปลอดภัยในอนาคตของคุณ

พูดง่ายๆว่าถ้ามี banker มาแล้ว
ก็ต้องเป็นเจ้าของบริษัทประกันภัย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับชายโสดคนที่สอง
ผมอุ้ยนะครับนายนัทศักดิ์พุ่มน้อยนะครับ

ตอนนี้ก็เป็นอาชีพพนักงานบริษัทเอกชน
เกี่ยวกับด้านประกันภัยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็น support สาขาอีกทีนะครับ
จะดูแลทั้งเขตก็ประมาณ ยี่สิบหก สาขา
นอกจากงานประจำแล้วเนี่ยก็มีถ่ายแบบบ้างนะครับ

แล้วก็จริงจังกับการทำงาน แล้วก็ติดแฟนครับ

ถ้าอยากมีรักที่ไม่โลเลให้มาหาหุยนะครับ
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือเป็นกลางเพราะอะไร

นะฮะ โชว์ให้เห็น ครับ

ถกโชว์ข้างบนทำเป็นถกโชว์ข้างบน

อย่าเลยฮะอย่าเลยฮะ พี่ว่า

อย่าไปยอมมันพี่โชว์ปลาคาร์ฟใส่มันเลยพี่

ใช่ครับผม เป็นนายแบบด้วยฮะ นะฮะคุณ เดินแบบแถวไหน ครับผม

จะยิงมุกนี้ แล้วจริง ๆนะมันไป เอามันไปเอามึงยกกันสิมันไปเอาสำเพ็งซะก่อน

ก็ คือที่บ้านผมอะครับ

ทางเดินลูกรังลูกเรา
อร่อยว่ะอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมาก ดีอะ
คนต่อไปของเราครับคนนี้
ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของฟิตเนส
คุณชอบแล้วก็คนนี้ กำยำแข็งแรงคนนี้เลยเหรอ
พบกับหนุ่มโสดคนที่สามคุณบอล

ชื่อจริงชื่อทศพรแต่งวิเชียนครับ

อาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์ครับ

เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยชอบการออกกำลังกาย
แล้วก็รักในการออกกำลังกายตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อาทิตย์หนึ่งนะครับผมจะออกกำลังกายประมาณ สี่ถึงห้า วันเลยครับ
โสดมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วครับ

ปกติแล้วเนี่ยผมเทรนสุขภาพให้กับคนอื่นเนี่ยเยอะแล้ว
แต่ตอนนี้อยากจะเทรนเรื่องหัวใจให้กับใครสักคนครับ

เอางี้ ในฐานะเพื่อน อะ
คุณต้องพิสูจน์ว่าเขาเป็นเทรนเนอร์เนี่ย

นี่จะเปิดช่อง ส่งให้

ชอบช่องนี้จังเลย ไม่พี่เขาออกกำลังกายอยู่

เป็นคนแบบเออออกกำลังกายอยู่แล้วด้วย
คือคุณต้องดูว่ากล้ามแขนเป็นไงก่อน

ฮะ ได้ไหม หน้าอก หน้าอกเป็นไง
สั่นทำไม ทีเนี้ย
แข็งไหม

ที่จะแนะนำตัวกับคุณแครอท

หาได้ทั่วไปครับแต่ถ้าคนใส่ใจนะครับหายตรงนี้ครับ

คนสุดท้ายของเรานี่ต้องขอบอกเลยนะครับ
ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบการรับประทานอาหารแบบ chef's table แนะนำคนนี้
เชิญพบกับคนสุดท้ายของเรา

สวัสดีครับ ผมชื่อดิวนะครับ นายยุทธชัยเซงเครือครับผม

เวลาว่างๆผมชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ

เวลาผมทำอาหารให้คนอื่นกินอย่างนี้ครับ

มันก็เลยแบบเกิดแบบแรงบันดาลใจให้ทำ

ก็เลยแบบชอบทำมีความสุขดีครับ
ระหว่างตัวผมกับอาหารอะไรอร่อยกว่ากันเหรอครับ
ผมว่าก็คงต้องแบบกินควบคู่กันไปครับ

ลองรับผมไปพิจารณาดูลองเปิดใจดูนะครับว่า
คุณจะได้รู้ว่าอาหารอร่อยเป็นยังไงครับผม

แกงมัสมั่นแกงเผ็ดอย่างเงี้ยครับผม
มัสมั่น รสชาติจัดจ้าน ใช่ใช่ อ่าชอบไหมฮะชอบไหมฮะ ชอบไหมแกงมัสมั่น ชอบค่ะเป็นคน
ที่ชอบอะไรเผ็ดเผ็ดซีดซีด เผ็ดเผ็ดซีดซีด เราเรานี่ก็ใช้ได้อยู่นะเรานี่ก็ แครอทแครอทเล่นระวังเพื่อนด้วยนะ เพื่อน
คิดจริงนะนั่นน่ะ เพื่อนน่ะดูดิดูดิ เผ็ดเผ็ดซีดซีดไอ้นี่ ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ ขอไป เพื่อน ชอบอะไรแบบซีดๆแบบ กินแล้วแบบ

มึงอะเดี๋ยวกูเอง ไม่ต้องถึงมึงมึงแล้วเดี๋ยวกูเอง นะฮะคุณอยากจะพูดอะไรครับคุณดิวกับ
คุณแครอท ถึงผมจะเด็กกว่าพี่เขานะครับ แต่อยู่กับผมแล้วไม่เหงาแน่นอนครับ
อ่าไม่เหงาแน่นอนครับ เพราะ รอบนี้นะครับเราจะได้รู้กันนะครับว่า ไม่เหงาแน่นอน ไม่เหงาแน่
โสดแต่ละคนนั้นมีดวงชะตาแบบไหนกันบ้างที่สำ
ขั้นเนี่ยนะครับพอรอบนี้จบลงปุ๊บ เลือกหนึ่งคนทำให้เขาอกหักเขาจะตกไป
ก่อนเลย รอบนี้นะครับเราจะได้รู้กันนะครับว่าหนุ่มโสดแต่ละคนนั้นมีดวงชะตาแบบไหน
กันบ้างที่สำคัญเนี่ยนะครับพอรอบนี้จบลงปุ๊บ
ดวงกันก่อนเลยครับ รอบเช็คดวง รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการเช็คดวงชะตาของหนุ่มโสดทั้ง สี่ คน

และตัดหนุ่มโสดหนึ่งคนให้อกหักกลับบ้านไปก่อน
คุณอยากจะเริ่มต้นที่ใครก่อนครับ

เดี๋ยวถามวันเดือนปีเกิดแล้วจะได้รู้เลยทันที

นี่มีความหมายว่ายังไงครับพี่ติ๊กครับ
คือเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนนักต่อต้าน

เพราะตัวเขาเองเนี่ยเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ครับ

มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาเชื่อเรื่องพวกนั้นมาก

เอาละ เกิดวันอะไรครับ วันพุธครับ เอาแล้วไงทำไมอะสายตาเปลี่ยนครับอาจารย์ติ๊ก
วันพุธเท่านั้นแหละ อึ้งนิดนึงอึ้งนิดนึงนะ เขาเป็นคนที่ฉลาด

และเขาเนี่ยเป็นคนขี้หลงขี้ลืม อ้าว แอบดูลายมือเขาหน่อยได้ไหม
ตัวน้องคนนี้เขาเป็นคนจิตใจดีนะ

อันไหนฮะขอ ดู นี่เนิน นี่เนินอังคารนี่

นี่เหมือนเนินอังคารเนี่ยหมายความว่าความต้องการทางเพศนะฮะ

หมายความว่าความต้องการเยอะมาก ปูดไหม ปูดไหม นี่
อันนี้ตั้งแต่เช้ายันเช้าอีกวัน

ตัวเขาเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมาก
พี่ติ๊กผมสักสักน้ำมันครับไม่มีสักสี

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็น อย่าพูด

แต่มันเกิดวันอาทิตย์วันที่หนึ่งเนี่ย

และตัวเขาไม่เคยเชื่ออะไรใครทั้งสิ้น
แต่เวลาเขาทำอะไรไปแล้วเขาก็มาคิดตัวไม่น่าทำเลย
และเป็นผู้นำอะเป็นผู้นำภาวะผู้นำสูง

หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ นะเขาเขาไม่ มีปัญ

มันไม่เจ้าชู้เลยพี่เขาบอกงี้
เราเป็นคนดูเขาเราไปเชื่อเขาทำไมอะ
มันบอกเราเราก็ต้องเชื่อมันบ้าง

เขาเป็นคนโรแมนติกมากนะ เขา
เขามีเขียนบทกลเขียนกลเอาดอกไม้มาให้นี่เขาอินมาก จริงป่ะ
เขารู้สึกเขารู้สึกเขารู้สึกมาก อย่างดูหนังเนี้ยถ้าเกี่ยวกับพ่อแม่
หรือคนแก่อะไรเงี้ย ผมก็ร้องไห้ได้เลยนะ
คนที่สามครับ คุณอยากจะเช็คใครต่อดีครับ คุณแครอทครับ คนนี้นะคะคุณอุ้ยค่ะ คุณอุ้ยครับ อุ้ย คุณอุ้ยเกิดวันที่อะไร

คุณอุ้ยนี่ชอบพูดชอบเจรจาการพูดการเจรจาเขาดีมาก
พูดเก่ง เป็นคนอารมณ์แปรปรวน

เหมือนไอ้หอยอะเหรอเพราะไอ้หอยเกิดยี่สิบสอง สองอะยี่สิบสองก็เรื่องการพูดการเจรจา ประมาณนั้นเลย อาการประมาณไอ้หอยเลย แบบลี่ลี่ลี่หอยคิดว่าอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเหรอ

เป็นคนฉลาดใช่ไหม สองบวกสองได้เท่าไหร่คะ โอ้ นี่แหละคู่ชีวิตมึง สองสองเป็นห้าครับ กูว่าคู่มึงอะแหละ เราต้องคิดบวกครับบวกไปอีก อ่า ปกติ
เป็นแค่สี่แต่เราบวกอีกหนึ่งให้ชีวิตของเราบวกอย่างเดียว
เป็น ท่า เฮ้ยเฮ้ย อัน เดินหน้าตลอด อ่า อ้า ว เรา ไปข้างหน้าตลอด
ดูเส้นลายมือเขา ผู้ชายคนนี้อยู่บ้านไม่ค่อยติด เส้นลายมือครับ

ไทย เพราะว่าเส้นเดินทางเนี่ยเขาชัดมาก คนสุด
ท้าย นะ มาที่คุณดิวแล้ว คุณดิวครับเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดเกิดวันอะไรครับ วันจันทร์หมายเลขสองเหมือนกันตัวเขา เกิดวันที่สิบเอ็ดครับ เกิดวันจันทร์ครับ
นี่เนียบมากแบบสะอาดสะอ้าน ใช่หนึ่งคู่หนึ่งแบบมือซ้าย เขา เป็นคนเนี้ยบเหรอ
เป็นคนเลือกคู่ครองเขาจะไม่แต่งงานกับผู้ที่มีฐานะต่ำต้อยกว่าเขา ไฟ
ดำใช่ไหมเนี่ย ไปเอาออกนะ ไฝนี้ต้องเอาออกเพราะอะไรเอาออกมาอยู่อยู่เส้นวาสนาเนี่ยมันทับเส้นเนี่ยมันอันตราย เพราะ ไฟดำ ถ้าออกข้อมือตัด เอา ออกแค่ ไฝหรือเอาออกข้อมือเลย
หนึ่งเลยดีกว่าแต่นี่รักใครรักแบบหลงอะหลงงมงาย
อ๋อมีติ๊กสอง
แล้วคุณว่ายังไงเพื่อนเพื่อนคุณจีน่า ก็ก็มี choice เพิ่มมาอีกหนึ่งที่ว่าเพื่อนเราน่าจะแบบชอบเพราะว่าดูจากลักษณะความดีด้าของเพื่อนแล้ว เพื่อนจะหา ดีด้าของเพื่อน
ดวงชะตาก็ดูไปแล้วนะ เพื่อนๆ นะ แต่สิ่งที่มันน่าเศร้าอะนะครับก็ คือจะมีผู้ชายหนึ่งคนในสี่คนนี้ที่หกอกหักก่อนเลย ครับ ดี ดี ครับ
อยู่ที่คุณแครอทคนเดียวครับหนุ่มโสดที่ต้องอกหักไปก่อนเลยก็คือ
เพื่อนอย่าเครียดไว้เพื่อน ผู้ชายคนนั้นคือ คุณดิว คุณดิวค่ะ
อกหักไปแล้วหนึ่งคนนะครับเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับว่าหนุ่มที่ดวงสมพงษ์กับคุณแครอทเนี่ยครับ
จะเป็นใคร เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาสักครู่เดียวครับ ครับ
กลับมาแล้วนะครับกับรายการดวงสมพงษ์ของเรา รายการที่จะทดสอบว่าถ้าคุณเลือกใครสักคนหนึ่งนะครับครับ ผม
ที่จะเริ่มต้นความรัก คุณจะเลือกจากเสียงหัวใจของคุณ หรือจะเชื่อ อ่า หรือดวงชะตา
ตอนนี้อกหักไปแล้วหนึ่ง เหลือเพียงแค่สามคนนี้ อ่า ครับ
รอบล้วงลับ รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน
โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด
และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน
คุณจะถามใครคนแรกครับคุณแครอทครับ
ขอถาม คุณนบก่อนละกันค่ะคุณน
คุณนบก่อนเลยนะครับ คุณนบเกิดวันที่หนึ่งวันอาทิตย์
อยากจะถามคุณนบว่าถ้าเกิดว่าแฟนคุณนบอะค่ะ
อยากให้เลิกคบกับเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าแฟนไม่ชอบเพื่อนคนนั้นน่ะ

ผมเป็นคนที่มีเหตุผล อันดับแรกต้องถามคุณแครอทก่อนว่าไม่ชอบเพื่อนผมเพราะอะไร
ถ้าเหตุผลมันสมเหตุสมผล ผมก็จะฟังคุณแครอท แต่ถ้าเป็นเหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ย ครับ
ผมก็จะอธิบายให้คุณแครอทเข้าใจว่า ทำไมเพื่อนผมเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย

ให้เพื่อนถามดีกว่า อ่ารออยู่
ให้ แล้วครับคุณจีน่า รออยู่แล้ว
จะจะต้องย้ายเข้าบ้านคุณบ้านพ่อแม่คุณหรือว่า
อันนี้ผู้หญิงคำนึงถึงเหมือนกันต้องอยู่แบบกงสี

คุณเก่งเรื่องตัวเลขใช่ไหมทางธนาคารอะไรอย่างนี้ถูกไหม

ถ้าสมมุติแม่น้องแครอทเนี่ย

อันนี้มันมันก็อาจจะยากหน่อยนะครับ
แต่แต่มีวิธีทำให้พ่อให้คุณแม่เนี่ยเล่นหวยที่น้อยลง

พอเขาจะมองเห็นว่าการ เงินที่หมดไปกับการซื้อหวยเนี่ยมันเยอะมาก

จริงๆอะผมอะอยู่กับตัวเลขมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ผมว่าไม่ชอบการบวกเลขการหารเลขการลบเลขอะไรเลย

เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว
ชื่อเปลี่ยนใหม่แล้วชื่อนบหยอด ฮะ

นี่ จะถามเองหรือให้เพื่อนถามครับ

คุณบอลคะ เคย

อยากถามใหม่ได้ปะอยากถามใหม่

คุณบอลค่ะ ถึงกับลุกเลยเหรอฮะ

เคยแบบอย่างเงี้ยคืนเดียว

เคยไหมครับ ไม่รู้จักกัน แล้วเช้ามา ก็แยกย้าย
เขาถามว่าเคยไหม
เอาว่าไม่เคยครับ ไม่เคย ไม่

บางทีบางคนเข้าใจว่าต้องไปตามผับตามบาร์
เคยไปที่ฟิตเนส
กำลังเทนเทนกันอยู่แล้วแบบมองตากัน
ตัวเอง หรือไปบ้านลูก

เคยไหม เคยไหม ไม่เคยครับ ไม่เคย ไม่เคยครับอันนี้
เอาละ คุณคุณจะขยายอะไรเพิ่มเติมไม่เคย
เคยมีใครแบบจ้างคุณไปใส่งานจีติงมีไหม ไม่

นี่ชอบทางนี้เลยเลย เอ๊ะ อ่า ไม่เคย อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่เคยครับ แล้วแล้วเคยไปแบบ
ยุ่งข้องเกี่ยวกับแบบลูกค้าไหม
เออ ผมไม่เคยนะเพราะว่ามันมันเหมือนมันจะเสียลูกค้า

ตรงๆเลยนะ ถ้าคุณบอลได้ อะ

ยินดี ผมแกะแบตให้ดูเลย ไม่ได้อะ แกะแบตไม่ได้แกะแบตมันก็เปิด กลัวได้บอล นี่แกะแบตเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิมึงมึงนึกเขาเขาโง่เลยไงมึงจะแกะแบต
ให้เขาดูแกจะ แบบ โอ้ กะไม่ให้ดูเลย
รู้ไหมเนี่ยว่าแม่มาด้วยเนี่ย
ไม่สนแม่แล้วแม่มึงไม่ต้องดูดวงเดี๋ยวกูเอง

มุ่งไปทางไอ้นบเรื่องหวยอย่างเดียว ไม่มี

ต่อไปคำถามอีกสองข้อจากคนสุดท้าย
นุ้ยครับคุณจะถามเรื่องอะไร

จะให้ไหมถ้าไม่ให้จะบอกเหตุผลว่าอะไร

ให้รหัสเลยเหรอครับ ให้เครื่องไปเลยครับไปใช้

โอ้แหม่ผมโยนไปขนาดนี้นึกว่า

ตะกี้โยนไปอะโอ้โหชอบเลย
ให้เลยแหละ ให้เลย จะเช็คอะไรได้หมดให้ เลย
เออ ตอนนี้ก็พูดได้แหละ

ด้วยด้วยหน้าที่การงานเราอาจจะแบบไม่ได้อยากไปมีคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วมันเวลาทำงานมันก็หมดแล้วครับเราอยากให้แฟนมากกว่าครับ
แสดงว่า เรื่องส่วนตัว นี่รู้ได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะ? อยากให้สบายใจ

อ้าว คำถามที่ สุดท้ายคำถาม สุดท้ายแล้วนะ
ถ้าสมมติว่าแต่งงานกันแล้วนะ คุณแคร์เปิดประตูเข้ามาในห้องนอนเนี่ย
เจอคุณโจพึมพึมอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งคุณจะแก้ตัวว่ายังไงคุณจะทำยังไง ผมไม่แก้ตัวเพราะมันไม่มีแน่นอนครับ แล้วยังไงต่อล่ะ ถ้าสมมติถ้าสมมตินะ ถ้าสมมุติ ยอมรับครับผมยอมรับ ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะ ถึงเวลา
ครับที่ หนึ่งโสดจะต้องจากไปในสามคนนี้จากเราไปครับ ถึงเวลาแล้วครับที่ หนึ่งโสดจะต้องจากไป ในสามคนนี้แครอทครับผู้ชายที่จะต้องอกหักคนต่อไป จากเราไปครับ

จ้าชู้เหรอ รู้สึกว่าอย่าง นั้น มี เสน่ห์ ในเชิง
จะดูแบบดูชอบโปรยเสน่ห์ นี่คือจบแล้วนะ นบ ทำไมอะ

นะแล้วก็บอลก็คืออยู่เขานะ เขา เลือกสอง คนนะเขาเลือก สองคน ถูกต้องนี่คือ จบแล้ว อ๋อ คือคุณ เลือก เผื่อตัวเองและเลือกให้แม่ด้วย อ๋อ เขาคิดอย่างนี้

เรารู้ดวงชะตาของผู้ชายทั้งสี่คนแล้ว ครับ

ต้องดูดวงชะตาของสาวโสดคนนี้คุณแครอท

และดวงเขาสมพงษ์กับคนไหนจริงๆอะ รอบดวงสมพงษ์รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสด

เกิดวันศุกร์ที่สิบแปดค่ะ

เขาต้องอยู่แบบคนสงสารเขาอะ

ไม่ใช่เขาอะสงสารผู้ชาย

ต้องถามว่าเบอร์ที่เขาเกิดเนี่ย

มันคือแรงสุดในเบอร์ทั้งหมดไหม

แต่ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่แรง
สัญญาณว่าผู้หญิงถ้าอย่างนี้แรง

เวลาถ้าเวลาเขาของขึ้นแล้วก็
เขาเอาอย่างนี้กลับบ้านกี่โมง
ตรงเวลาเอาอย่างนี้นะไม่เอาครับ

ตอนนี้ชายโสดบอกอย่าเลือกกูนะอย่าเลือกกูนะ

ข้ามกูไป

ตัวเองมานั่งแล้วโดนกระตุ้นอะไรสักอย่าง

แล้วเป็นคนดูแล take care ปฏิบัติอย่างแม่

เราเป็นคนที่อยากทำอะไรดีๆให้คนอื่น
ถ้าถ้าเราแคร์เราก็จะปฏิบัติต่อเขาดีมาก

แต่อย่าให้มีเรื่อง

นอะโอ้โหพวกเราเรารอดเว้ย

การแต่งงานจะเกิดขึ้นตอน

แครอทอันนี้เคาะไปสี่สิบเอ็ดเลยนะ

คนที่มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงาน

ไม่มีพลาดคือเขาได้แต่งงานกับคนที่มียศมีตำแหน่ง
เส้นละมือเขาดีนะผมจะบอกให้ นี่ เออ
ไม่ธรรมดานะ คนนี้รวยเลยนะ

คนที่มีดวงสมพงษ์กับคุณแครอทมากที่สุดคือใครครับพี่ติ๊ก

กับคุณบอลอายุ ยี่สิบเก้า เกิดวันพุธที่ สิบแป

อันเนี้ยพอมันสิบแปดคนนี้ก็แรงคนนู้นสิบแปดคนนู้นก็แรง

เขาปรับสภาพได้ อ่า

เขาเกิดวันพุธแต่นี่เขาเกิดวันศุกร์
เวลาสี่อยู่คู่หกเขาเรียกว่าคู่ธาตุน้ำ

น้ำอยู่ในแก้วก็เป็นแก้วอยู่ในถ้วยก็เป็นถ้วย

เพื่อนๆก็คงจะมีที่คิดไว้และแอบเชียร์กันไว้
คนเดียวที่จะต้องเลือกคือคุณแครอทคนเดียวครับ

เริ่มที่ คุณนบก่อนครับ

เรามาทำให้ดวงเราสมพงษ์กันเองไหมครับ

ดวงอาจจะไม่สมพงษ์แต่เรามาทำให้มันสมพงษ์กันเองไหมครับ

ถึงผมจะไม่ดูดีเท่าคุณนก
แต่ผมจะทำตัวดีที่สุดสำหรับคุณแครอนครับ

คำตอบอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น

หนุ่มโสดคนไหนที่ใช่ที่สุด
คุณจะเลือกฟังเสียงหัวใจของคุณ

เชิญคุณแครอทไปยืนระหว่างเขาทั้งสองคน
จับมือไว้แล้วเลือกหนุ่มเพียงคนเดียว
คนไหนที่คุณปล่อยมือคนนั้นจะต้องอกหัก

ผู้ชายคนไหนครับที่เป็นหนุ่มโสดคนที่ใช่
ถ้าดวงไม่ทำให้เราสมพงษ์เรามาทำให้ดวงเราสมพงษ์กันเองไหมครับ
ถึงผมจะไม่ดูดีเท่าคุณนบแต่ผมจะทำตัวดีที่สุดสำหรับคุณแครอนครับ
หนุ่มโสดคนที่ใช่คือใคร
คุณแคลรอนครับ

เลือกมาแล้ว

ผู้ชาย คนนี้

อ้าวโอเค พอไป

คุณแคลรอนครับ

วใจ

เรา

กันได้เลย

เรา

ห้อง เป็นไง

แบบนี้ไม่เคยเปิดในชีวิตของพวกเลย
สจะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง
หรือว่าจะเชื่อดวงชะตา